สาคนสวยแล้วเมื่อกี้ในงานเนี่ยเห็นอีกหนึ่งสาวน้องกรีนอัษฎาพรนั่นเองนะคะขอมาอัปเดตชีวิตกันหน่อยดีกว่านะคะ
อัปเดตชีวิตน้องรวมไปถึงเรื่องหัวใจกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
สาวกรีนอัศดาพรเจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่หนูได้ติดปีกโบยบินเป็นนักแสดงอิสระคุณพี่จ๋า
ก็มีโอกาสชิมลางงานหลากหลายมากขึ้นตอนนี้มุ่งมั่นอยากจะลองไปทำงานกับต่างประเทศเลยนะ

ส่วนเรื่องความรักกับหนุ่มธันวาสุริยจักรยังไงดีกรีนบอกว่าตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะ
ต่างคนก็ต่างทำตามเป้าหมายของตัวเองใส่ใจกันและกันตลอดเลย
แต่ว่าชีวิตเนาะคนเราคบกันมันก็ต้องมีเรื่องติดขัดอะไรกันบ้างก็ปรับจูนกันไปจ้า
ต่างคนต่างก็มีเป้าหมายที่จะเดินไปในเส้นทางของตัวเองนะคะ
แต่เราก็ยังคงคุยกันเรายังคงแบบปรึกษากันตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ความหวานอะไร

บทบาทมากขึ้น แล้วก็ถามอะเรื่องงานเราก็อยากรู้แหละแต่อยากรู้มากกว่าเรื่องหัวใจ ยัง ไงอยากเห็นเขาบอกว่าเป็นแฟนกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการ คบหากันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยจะปีนึงแล้วนะ ไปได้สวยค่ะแล้วก็ถามหา มีแฟน ไหม อ๋อค่ะ
รูปคู่เหมือนกันคุณน้องหนูจ๋ายังไงคะรูปคู่ไม่เห็นมี
น้องบอกว่าอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะคุณพี่

เขาให้เกียรติพิมในฝั่งการทำงานของพิมอยู่แล้วค่ะ
การให้เกียรติและการบอกเล่าทุกอย่างให้เขารับรู้
ทำอะไรตอนนี้เราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างนี้
คือต้องเข้าใจอย่างนี้คุณผู้ชมฝ่ายชายเขาเป็นคนนอกวงการ
เพราะฉะนั้นบางทีมาเปิดไฟสว่างจ้าให้เขาเนี่ยปุ๊บปั๊บรับโชคมาเขาทำตัวไม่ถูกไง
อันนี้ก็น่ารักดีก็ให้เกียรติฝ่ายชายนะเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็ลงรูปรัวเองแหละ
ค่ะแต่น้องสวยมากเลยนะคะผ่องเลย